ไม่เหนื่อย เมื่อยบอกไม่เมื่อย แต่ภารกิจมันยังไม่จบค่ะ
คุณผู้ชม เพราะว่าดาวยังคงต้องบุกยังคงต้องตะลุยอยู่ที่ชุมชนบ้านไร่กลาง
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีเออ เทปที่แล้วพาคุณผู้ชมไปดูแล้วว่าตะโนดตัวผู้เอาไปทำน้ำตาลได้ใช่ไหม
ตโนดตัวเมียเขาบอกว่าไม่
ยังอยู่กับกำนันประสงค์ค่ะ

ช่วงที่แล้วเราไปดูต้นตาลตัวผู้
ทำน้ำตาลได้อย่างเดียว แต่ต้นตาลตัวเมีย ทำน้ำตาล
เขาให้ผลิตผลแบบนี้ ทำอะไรได้บ้างคะ ใช่
หลายอย่างเลยทำแกง ทำยำ

เอาเป็นว่ารู้ว่าเยอะแน่นอนสำหรับประโยชน์
คุณผู้ชมแต่ทีนี้เมื่อกี้ลองไปแล้ว

หนูขอ stand in ต้องใช้ stand-in.
หรือว่าคนที่มีความชำนาญพิเศษ
นี่มันต้องให้คนที่มีความสามารถ

อยากจะให้ได้ยินฉายาของลุงหลิงหลิงมากเลย

ขึ้นไปปราบลงมาให้เราหน่อย เอา

ค่ะหลบหลบหลบหลบ

ได้แล้ว

แต่ไม่พอหรอกใช่ไหมคะ ใช่

เราจะเอาไปทำยำ สาวเพชรบุรี ยำ
เราต้องเอามาทั้งทลายเลย ไป

ลายเลย ลูกหลิงขอทางสลาย

มานั่งอยู่ใต้ต้นตาลตะโนดทั้งวี่ทั้งวัน

จากลูกแบบอ่อนๆไม่มาไม่ถึงดูเอาเอง
ได้ตาลมาแล้ววันนี้ทำหลายอย่างเลย
ทำทำขนมตาลด้วยนะคะได้ไหม

เบื้องต้นตัวนี้ถามครูก่อนว่าใช้แบบไหนที่ทำขนม

บ

และลูกตาลที่หนูถือมาให้ครูสีอะไรคะ?

คนละสีกันเลยอะ เราต้องไปหาลูกตาลที่มีสีเหลืองอะ เอา
หนูไม่หากันนะ ไม่เน่าค่ะ ไม่เน่านะ
ได้แหละหอม ได้สองลูกแล้วครับคุณ

แล้วทำไมลูกนี้มันแตกอะกัดกินมากลางทางหรือเปล่าเนี่ย เราจะทำยังไง
เนี่ยไปทำขนมตาลได้รู้ป่ะ ทีนี้ก่อนบีบมันต้องแกะแต่ที่นี่เขาเรียกว่าแห นั่นน่ะสิ

รือว่าลูกตาลกันแล้วนะคะ และเมนูที่เป็นเซอร์เนจิ signature ก็คือ
วัวตะโนด ขออีกทีค่ะ ขออีกทีขออีกที ยำวัวตะโนด โอ้โหทำไม่รู้จักยำวัวกระโนด
ขั้นตอนแรกก็คือปอกเปลือก
ตรงกลางตรงเนี้ยที่เรียกว่าเป็นแกนอะให้เอาออกค่ะ

อุ๊ยเฮ็ดบ่เป็นค่ะบ่เป็นคนอีสานโอ้

พอเวลาได้อย่างนี้เสร็จเราก็นำไปต้ม
น้ำประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีให้มันนิ่ม
นาทีออกมาเป็นแบบนี้ทีนี้มาดูส่วนผสม
ทั้งหมดจะมีทั้งหมดสิบห้าอย่างวัตถุดิบ

ยำหัวกระโด
นี่อีกชื่อหนึ่งยำ ยำสาวน้อยเพชรบุรี
นี่ขอบคุณพี่ฮูกด้วยนะคะ
วันนี้ครบเครื่องเต็มอิ่มทุกอย่างเลยค่ะ
สำหรับวิถีชีวิตของชาวชุมชนบ้านไร่กลาง
อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
ตอนหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปบุกไปตะลุยที่ไหน
อย่าลืมติดตามนะวันนี้ลาไปก่อน
เสียงรถมารอรับแล้วนะแอะแอะแอะแอะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
โอ๊ยรอก่อน โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไป